เก๋งคันหนึ่งขับชนเสาไฟฟ้าคุณ

ได้ยินแต่เสียงตะโกนว่ามีคนติดอยู่

นะครับ มีคนอยู่ในรถด้วย ถังดับเพลิงอยู่ที่ไหนเนี่ย หาข้ออะไรทุบกระจกกันเร็ว คนอยู่ในรถ ไฟดู
ไฟดูด สายสลิงสายสลิง ทุบทุบทุบ
ถังดับเพลิงถังดับเพลิง อนามัยมีไหม

ถอยออกมาถอยออกมา
ฉีดใส่ไป ถอยมาถอยมา ฉีดน้ำเข้าไป ขอถังน้ำเพลิงหน่อยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุระทึกจริงฮะทุกคนพยายามช่วยกัน

โอ้โหเดี๋ยวมีไฟดูดด้วยเดี๋ยวมีเสียงระเบิดด้วย
ไฟก็โหมด้วยแล้วคนในรถหมดสติอยู่
ก็ต้องช่วยชีวิตออกมาให้ทันนะครับ
นี่ฮะเป็นภาพนาทีระทึกเกิดขึ้นเมื่อกลางดึก
วันที่สามธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ผู้ประสบเหตุก็คือนายพีรเดชจรัสรัตนาอายุสี่สิบสองปี
ก่อนจะเสียหลักชนเข้ากับเสาไฟข้างถนน

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนนิคมลำตะคองปากช่อง
หน้าสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติตำบลหนองสาบรายอำเภอปากช่อง

คนขับซึ่งติดอยู่ภายในรถออกมาไม่ได้
พลเมืองดีทุกคนเลยพยายามเสี่ยงตายเข้าไปช่วยเหลือ
ท่ามกลางเสียงระเบิดด้านหลังรถอย่างรุนแรง
แล้วก็น้ำจากสายยางเอาไม่อยู่จริงคุณ
เพราะน้ำเนี่ยดูสิน้ำนิดเดียวเองนะฮะก็พยายามที่จะตะโกน
หาถังดับเพลิงเอามาช่วยฉีดกันนะครับ
คลิประทึกนี้ยังมีต่อเป็นคลิปที่สองคุณผู้ชม
ไปดูกันนะฮะ

คนไม่อยู่ครับ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ คนอยู่นี่คนอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

อย่าเพิ่งไปดึง
ถอยมาถอยมา

ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบค่อยๆค่อยๆ
ขาติดขาติดถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยมาถอยมา
ปล่อยปล่อยปล่อยครับให้พยาบาลดูให้พยาบาลดูให้พยาบาลดู
โอ้โหคุณนี่คือนาทีชีวิตจริง ระทึกใจเหลือเกินฮะ ใช่ค่ะ
และเป็นนาทีชีวิตของทั้งคนที่ขับรถแล้วก็ติดอยู่ข้างในด้วย
แล้วก็เป็นนาทีชีวิตของพลเมืองดีที่ต้องระวังทุกอย่างด้วย
เห็นไหมไฟมันโหมลุกเสียงระเบิดก็มีไฟช็อตไฟดูดก็มี
ดับเพลิงเอาไม่อยู่น้ำฉีดเอาไม่อยู่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลสามารถช่วยคนในรถออกมาได้นะครับ
นำมาโพสต์เอาไว้ระบุข้อความว่าไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ผู้ได้รับบาดเจ็บ
แต่พวกผมได้ช่วยออกมาแล้วครับขอให้ผู้บาดเจ็บปลอดภัยด้วยเถิด
คุณผู้ชมตอนช่วยออกมาแล้วนะฮะผู้บาดเจ็บไม่ได้สตินะครับ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปากช่องนานา
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะ โอ้โหนี่ขอบคุณพลเมืองดีทุกคนจ โอ้โห
ริงคุณ เขายังหายใจเฮือกอยู่เลยเนี่ย เสี่ยงชีวิตเข้าช่วยจริงๆนะครับแล้วก็ผู้บาดเจ็บตอนนี้
รักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แล้วคุณคิดดูถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือออกมาเนี่ย

แล้วก็หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียล

มีคนเข้ามาชื่นชมในความกล้าหารของกลุ่มพลเมืองดีทุกคนนะฮะ
ส่วนใหญ่ชื่นชมที่กล้าเสี่ยงตายเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บ

เมื่อกี้เราได้ยินเสียงคนที่ไปช่วยเหลือบางคน

ไม่ว่าจะเป็นมีไฟคลอกนิดนึง

นี่แหละขอบคุณพลเมืองดีกลุ่มนี้จริงที่เอาชีวิตเข้าเสี่ยง
แล้วก็ลุยไฟเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บออกมาได้นะครับ
ทุกคนในโลกโซเชียลคุณชื่นชม
แล้วก็ปรบมือให้กับความกล้าหารของพี่พลเมืองดีทุกคนด้วย

ถ้าระเบิดมานี่ก็ทุกคนก็อันตรายเหมือนกัน